ช่วงนี้ติดตามสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองนะครับ
เพราะว่าต้องการให้ร่างธรรมนูลนั้นที่ออกมาเนี่ย
ต้องการจะให้ช่วงเปลี่ยนผ่านของประเทศไปสู่การปฏิรูปนั้นมีความราบรื่น
แต่ดูเหมือนว่าผู้เสียอำนาจตอนนี้เดินเกมแรงครับ
ให้รัฐบาลรีบคืนอำนาจนำไปสู่การเลือกตั้ง
ซึ่งวันนี้ทางด้านของบรรดานนักวิเคราะห์
รัฐก็ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าตอนนี้เป็นช่วงของการลั่นกองรบ
เป็นการช่วงชิงอำนาจช่วงเปลี่ยนผ่านประเทศของทั้งสองฝ่ายครับ
ติดตามพร้อมกันในสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ
ก็สะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ผมมองว่า ถ้าพูดออกมาซะตรงๆ
ว่าต้องการเปลี่ยนผ่านอะไรที่สำคัญสูงสุดเนี่ย มันมันมันก็จะได้มามา คิดให้มันตกผลึกกันได้นะ
แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็เดากันไป แต่ที่แน่ๆก็คือ

เสียงผมเลยเพราะมันย้อนมันถอยกลับไปไกล

ผมมองว่าการเปลี่ยนผ่านของคอสชเนี่ย
พอถึงวันนี้เนี่ยขาดความมั่นใจ นะครับ
แล้วก็ไม่แน่ใจในสถานการณ์หลาย ๆ อย่าง
ก็จึงจำเป็นต้องหาหลักประกัน

ประกันต่อคำถามของหลานเจี๊ยบที่ถามเนี่ยนะ
ว่าการเปลี่ยนผ่านของคอสชเนี่ยมันมีนัยยะ
หรือมีนิยามว่าอย่างไร
ผมมองความมั่นคงเป็นสองระดับ นะฮะ
ระดับปกติครับ กับระดับ เหนือกว่าปกติ
คือความมั่นคงพิเศษหรือพิเศษสุด
ผมเข้าใจว่าคอสชเนี่ยไม่ค่อยจะกังวลหรือว่าเครียดอะไรมาก
ถ้าเปลี่ยนผ่านเพื่อความมั่นคงปกติ
แต่สิ่งที่เหนือกว่าปกติเนี่ย
เป็นความจำเป็นที่คอสชปักใจและมั่นใจว่า
จำเป็นต้องมีระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน
แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา
ถ้าเผื่อว่า อาจารย์มีชัยรับการบ้าน
แล้วก็ออกมาเป็นร่าง ที่จะไปสู่ประชามติเนี่ย
เป็นร่างสุดท้ายของรัฐธรรมนูญที่ไปสู่ประชามติเนี่ย
แค่รับอยู่ไว้ในร่างสุดท้ายเนี่ย
ก็จะเกิดผลพลอยได้ในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน
ความ หนักแน่นมั่นคง
น่าเกรงขามน่าเชื่อถือของอำนาจพิเศษ
ก็ จะ สามารถ ทำให้
ได้รับการสนองตอบในการ นำนโยบายไปปฏิบัติ
มากขึ้น ซึ่งก็เป็นความสำคัญอย่างยิ่งเกี่ยวกับผลงานของรัฐบาล
การเปลี่ยนผ่านที่จะ ทางคสชเองต้องการที่จะไปขนาดนั้นเนี่ย
แต่ในระยะเวลาที่ผ่านมาหนึ่งปีกว่าเนี่ยยังไม่สามารถที่จะดำเนิน
นโยบายที่ประกาศไว้ได้ แล้วจะไปขอเขาเปลี่ยนผ่านอีก

การดำเนินการทุกอย่างเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้ระยะเวลา
เวลาไอ้ปีเศษหรือสองปีเนี่ย ฝ่าจะตั้งหลักแล้วก็วางนโยบายวางแนวทางเนี่ย
มันต้องใช้เวลานะครับในการที่ดำเนินการอะไรต่ออะไร
ตามสภาอะไรเนี่ยโดยระบบสากล
ก็ปีแรกวางนโยบายปีที่สองเริ่มดำเนินการ
ปีที่สามเริ่มเห็นผลปีที่สี่ประเมินผล ค่ะ
มันเป็นธรรมดาของ ระบบการทำงานการบริหารราชการแผ่นดิน
การเปลี่ยนผ่านที่ว่านี้เนี่ย ความจำเป็นก็มีหลายด้าน
สิ่งที่ได้ยกตัวอย่างกันขึ้นมาถึงเรื่อง
ทั้งสองกรณีโดยเฉพาะคนที่เคยมีความสำคัญต่อบ้านเมือง
แล้วก็ ในที่สุดก็กลายเป็นอดีตไปแล้วเนี่ยนะฮะ
อดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านที่มีการเอ่ยถึง
ถ้าหากว่ามองปัญหาเผินก็น่าจะเป็นอย่างที่ว่า
แต่ว่าถ้าหากว่าเรามองในมุมกลับเนี่ย
มันก็มีผลดีอยู่บ้างเหมือนกันสำหรับข้อท้วงติงเหล่านี้
ในประเด็นของคุณทักษิณ ที่ออกมา ตั้งท่าจะขอเจรจา
แต่ว่าไม่ได้รับการสนองตอบเพราะว่า ด้วยเหตุผลของทางรัฐบาล
ก็คือต้องว่ากันด้วยตามกฎหมายนะครับ
ก็ นั่นไปก็ไม่มีการคืบหน้าเรื่องนี้
ก็กลายเป็นว่าทีนี้ก็เป็นการถล่ม รัฐธรรมนูญที่ร่างเสีย
ออกมาเนี่ยเหลวแหลกไม่มีชิ้นดีนะครับ
ก็ดูเหมือนว่าอาจจะได้ใจจากพวกนักประชาธิปไตย
แต่จริงแล้วเนี่ยถ้ามองในมุมกลับแล้วเนี่ย
ผมว่าทุกวาจาที่แสดงออกมานั้น
เป็นแนวร่วมในมุมกลับให้ประชามติรัฐธรรมนูญเนี่ย
ชัดเจนขึ้นว่าคนจะแห่มาผ่าน ในหลายๆ อืม
ส่วนคนที่อยู่เฉยๆ คนที่จิตใจเอเดียวเออประชาธิปไตยมีเหตุผลอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
จะเริ่มคิดว่าจะปล่อยให้เป็นอย่างนั้นหรือ
จะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นไปอย่างเดิมหรือ
อาจารย์มีใจน่าจะสบายใจที่มีคำพูดเหล่านั้นออกมา
ส่วนอดีตนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งอย่างคุณชวลิตนะครับ
ที่ออกมาวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลว่าทำนองว่าถ้าอยู่ไปจะล้มเหลวจะอะไรต่ออะไรเนี่ย
คือถ้าคนอื่นหรือเป็นนายทหารผู้ใหญ่ในอดีตที่เป็นพี่ใหญ่มาพูดเนี่ย
ก็ยังพอฟังได้แต่ว่า ขอประทานโทษที่ ต้องบอกว่าค่ะ
คนพูดเองน่ะเคยทำอะไรสำเร็จมาบ้าง
เป็นนายกรัฐมนตรีมาตอนนั้นเนี่ย
สถานการณ์เศรษฐกิจแย่กว่านี้นะครับ ประเทศดิ่งลงเหวเลยนะครับ ตอนนั้นอะ
การลดค่าเงินบาทการอะไรทำให้เศรษฐกิจฟุบตัวจน จนจะล้มละลายกันไปหมด
แต่ขณะเดียวกันในความ ในความย่ำแย่นั้นก็จะมีคนอยู่สองสามกลุ่ม
ที่มีข้อมูลวงในจากการลดค่าเงินบาทร่ำรวยขึ้นทันตาเห็นเหมือนกัน
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องตระหนักเหมือนกันว่าการออกมาพูดเช่นนี้ทำให้สถานะปัจจุบันของรัฐบาลนี้ดีขึ้นอีกเยอะ
ที่ออกมาล่าสุดแม้ว่าคะแนนนิยมจะลดลงไปบ้าง
นะครับในตัว ท่านนายกเนี่ยนะครับ
เรื่องการ เขาเรียกว่าอะไรต่อ
ใช้คำสวยหน่อยก็ระยะเปลี่ยนผ่าน
ระยะเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะครับของรัฐบาลที่พลที่ท่านนายกเนี่ยได้ เสนอเนี่ย ค่ะ
ครับ ก็ต้อง
ถือว่ามันก็เป็น เหมือนกับท่านที่ทางอาจารย์บวรศักดิ์พูด
นะครับบอกว่า สงสัยว่า
คสชรัฐบาลนี้อยากจะอยู่ยาว
อันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ทำเป็นลายลักษณ์
ไม่ได้ไปพูดไม่อะไรนะเงียบแต่คราวนี้เนี่ย
แต่ คราวนี้เนี่ย ดูการเปลี่ยนผ่านแล้วก็ยุทธวางแผนยุทธศาสตร์

อันนี้ห้าปี พอบอกว่าเกิดพบถ้าไม่ทำอะไรซะเลยเนี่ย คุณก็ต้องเจอปัญหาแบบเก่าๆนะฮะ
เจอการต่อต้านแบบเก่าๆความขัดแย้งแบบเก่าๆนะครับ ก็ฟังดูก็ดูเออน่าสนใจดีนะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งที่รัฐบาลเนี่ยทำมาเนี่ยนะอยู่มาเนี่ย ปีหกเดือนแล้วนะ
ลังอยู่ต่อไปอีกปีหกเดือนสามปีเนี่ย สิ่งที่รัฐบาลนี้ได้ทำมาเนี่ย
พยายามที่จะ เรียกว่าประกาศมาเลยตั้งแต่ตอนเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะทำให้บ้านเมืองเนี่ยนะครับ
สร้างความปองดองกันเกิดขึ้นผ่านมาปีหกเดือนความปองดองนอกจากไม่เกิดแล้ว
ยังเพิ่มอีก แล้วมันการันตีได้ไงว่าอีกห้าปีเนี่ยมันจะเกิด
ก็ดูเหมือนกับว่าเออรัฐบาลนี้ เหมือนกับแบบว่าอยากจะ
แบบที่อาจารย์บวรศักดิ์ว่าเอ๊ะดูท่าทางเหมือนอยากจะอยู่ยาวจริงไหมนะครับ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ดูว่า เป็นก็เป็นที่จุดที่น่าสังเกตอันหนึ่งนะครับ
สำหรับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะฮะ อย่างอื่นก็ เท่าที่พูดกันมาเรื่อง
ว่าเอ๊ะมันจะอยู่กันเป็นยังไงอยู่ได้ไหม
สมัยก่อนนี่ก็มีปีหนึ่งเก้านี่ก็มี ย้อนกลับไปปีหนึ่งเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะ

มันอาจจะ คล้ายๆกันนะครับ
แต่ ผมก็มองว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยเราเนี่ย คุณมาถึงขั้นนี้แล้วคุณอยากย้อนหลังอีกสี่สิบปีเหรอ
ทำไมไม่คิดหากจะเดินหน้ากันบ้าง
ถ้ามองไปถึงช่วงนู้นเนี่ย
ปัญหาของ รัฐบาลในช่วงนั้นเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่หมายความว่า
มันจะอยู่ไปได้นะการเปลี่ยนผ่านในยุคนั้นเนี่ยนะครับ
เข้ามาปีพลเรือเอกสงัดชะลออยู่เนี่ย
ปฏิวัติรัฐประหาร ทำขึ้นมาในเหตุการณ์บ้านเมืองในยุคนั้นเนี่ย

แล้วก็มา อาจารย์ทันกายวิเชียรขึ้นมาเป็นนายก
ก็วางแผนยุทธศาสตร์แบบนี้กัน ยี่สิบ ปี

ก็รอดได้ไม่กี่เดือนฮะ
ก็ เปลี่ยนนายกขึ้นมานะครับอะไรเป็นตัวแปรนะคะในขณะนั้น

ก็ดูสังคมไม่ยอมรับ
สังคมก็ไม่ยอมรับว่าทำไมอยู่กันยาวขนาดนั้นเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็มีการเรียกร้องกันไปนะครับก็เปลี่ยนนายกขึ้นมา
เอาพลเอกเกรียงศักดิ์ขึ้นมา นะ ปฏิวัติซ้ำ
ปฏิวัติสร้างพลเอกเกรียงศักดิ์ขึ้นมา
ก็อยู่ได้ไม่นานนะฮะก็พอดีเป็นปัญหาภาวะน้ำมันราคาแพง
พลเอกเกรียงศักดิ์ก็ประกาศลาออกก็มาถึง พลเอกเปรมนะครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยก็ การเปลี่ยนผ่านเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไปราบรื่นนะ
ถึงท่านจะเออซื่อสัตย์สุจริตมีทีมงานที่ดีเก่ง มีความสามารถ
แต่ปัญหาในกองทัพก็มี ความขัดแย้งในกองทัพก็มี
แต่ก็ด้วยความซื่อสัตว์จริตความ
ตั้งอกตั้งใจเป้าหมายของท่านนี่ก็สามารถที่จะ
ประคับประคองประเทศออกมายาวนานได้

จะเดินไปสู่การ
ต่อท่ออำนาจการวางแผนสำหรับ ห้าปีอะไรเนี่ยนะครับ เปลี่ยนผ่านเนี่ยนะครับ

ปัญหาของรัฐบาลประยุทธ์ดูท่าทางจะค่อนข้างจะยากพอสมควร
ขนาดมีอำนาจเบ็ดเสร็จยังทำอะไรไม่ค่อยได้เลย
แล้วจากนี้ไปล่ะคะ ไอ้ไอ้
สถานการณ์นี้ต้องเรียกว่าศึกชิงอำนาจ
ศึกชิงอำนาจ ระหว่างใครคะ
ระหว่างรัฐบาลคอสชกับ

ฝ่ายที่เขาถูกยึดอำนาจ
ปัญหาวันนี้ที่ที่กำลังคุกฝุ่นนะคุกฝุ่นจริงๆ
เพราะว่าฝ่ายเก่าเนี่ยคือฝ่ายคุณทักษิณเนี่ย ค่ะ
ก็มองว่าตอนนี้มันค่อนข้างจะสุขงอมทางการเมือง
ก็โดยประเด็นหนึ่งก็คือเรื่อง
เรื่องรัฐมนูลนะที่มันมีความขัดแย้ง

ประเทศของเขาจริง ไม่ใช่ประเทศของพวกเรา
แล้วก็นี่ไงเขาก็ต้องออกมาเคลื่อนไหว
โดยอาศัยรัฐมนูลนี่เป็นเงื่อนไข

คดีความที่เกี่ยวกับเครือญาติ
ทั้งน้องสาวทั้งลูกชายเนี่ย
มันกำลังใกล้ที่จะไปถึงจุดที่
จะนำไปสู่การตัดสินชี้ขาด
ลูกชายสุดรักสุดหวง คนเดียว
มันก็ทำให้เกิดแรงกระตุ้น
แม้แต่มีคนเคยพูดกันภายในว่า
ถ้าคุณทักษิณเขาปลงแล้ว
ก็นี่ฮะคงแล้ว

ฉะนั้นเนี่ยการออกมาของทักษิณครั้งนี้มันเป็นรูปกระบวนนะ
เพียงแต่เขาเป็นคนจุดประกาย แล้วก็ตามมาด้วย อ่า
ผลเอกชวลิต แล้วก็ เครือข่ายทั้งหลาย
คิดว่ามันก็จะต้องออกมาอีกเยอะๆเรียงหน้ากระดานเลย ค่ะ
แล้วก็ข้อสำคัญเนี่ย เมื่อมันเป็นข่าว
สื่อมันก็ให้น้ำหนักข่าวเนี่ยค่อนข้างมาก
มันก็ทำให้คุณประยุทธ์เนี่ยหงุดหงิดแล้วก็มาลงโทษสื่อเลยนะ
แทนที่ฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ย มีนายกพูด มีโฆษก

มันก็ทำให้ไอ้ไอ้น้ำหนักข่าวเนี่ยมันก็หนักไปทางคุณทักษิณมากกว่า นะ อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่แก้ปัญหา
ไอ้การสื่อสารต่อประชาชนให้เป็นระบบให้มันอะไรมากขึ้นกันนี้

และข้อสำคัญในวันนี้ ฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ย ที่จะต้อง ต่อท่ออำนาจ
เพราะ มองเห็นแล้วเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็เสร็จแล้วเสร็จ เขาอะ ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้จะทำยังไงให้มันให้สามารถที่จะอยู่ได้แล้วก็ให้เกิดการยอมรับ
ก็เลยพูดถึงว่ามีการเปลี่ยนผ่าน
ก็ใช้น้ำหนักว่าเพื่อการปฏิรูป
แล้วก็พัฒนายุทธศาสตร์ชาติ
อันนี้น้ำหนักมันจะพอหรือไม่ ใช่ไหม
แล้วก็ข้อด้อยอันหนึ่งของของรัฐบาลหนึ่งปีหกเดือนเนี่ย
แม้แต่คุณประยุทธ์ได้รับการยอมรับมากนะ
แต่ว่าโดยทีมงานเขาเนี่ยไม่ไม่มีเสียงแบบที่ดีเลย นะ
มันก็ทำให้การต่อสู้คล้าย
เหมือนถูกโดดเดี่ยวไปคนเดียวเนี่ยมันก็ลำบาก
แล้วก็แนวทางการปฏิรูปประเทศเนี่ย ไม่ค่อยกล้า
อย่างเรื่องตำรวจเนี่ยถ้าคุณลองทำให้เห็นชัดถึงวันนี้

คิดว่าประชาจะได้รับการยอมรับจากประชาชนมากขึ้น
เขาบอกรอก่อนรอข้อสรุปจากคณะกรรมการ
วันที่คุณจะมาปฏิรูปคุณจะมาแก้ปัญหา

ก็มีแบบทั่วไปปัญหากว้างปัญหาหลักเนี่ย
ถ้าสามารถจะทำได้เนี่ย ประชาชนให้การสนับสนุนมากเนี่ยนะ
คุณไม่ไปห่วงรัฐมนูลอะไรเลย
วันนี้ มันก็มีแต่มันมันเบาลง

ลำบาก นี่แหละเสียงของท่านนายกที่ค่อนข้างที่จะเบาลงเบาลง
ส่งผลแน่นอนครับ ค่ะ ที่เบาลงเนี่ย
ผมคิดว่าเฉพาะตัวท่านนายกเนี่ยคนยังเชื่อมั่นอยู่
แต่ว่าคณะของท่านมีส่วนหนึ่งเนี่ย
นอกจาก งานไม่ค่อยทำมัดทำแมงแล้วยังแอบเก็บเกี่ยวกันไปเรื่อยเนี่ย
เพราะว่าในพื้นที่หรือว่าในวงการพ่อค้าธุรกิจ
ที่ทำงานกับรัฐบาลนะ หรือว่าประชาชน ที่เคยได้รับผลกระทบ
กับทางการทำงานบังคับใช้กฎหมายของตำรวจ
ตอนนี้มันไม่มีความแตกต่าง กับตอนที่รัฐบาลที่ผ่านมา
รัฐบาลจากการเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ย มันมันไม่มีอะไรแตกต่าง นั่นน่ะสิ
ลงทุกวัน ตอกย้ำ อย่างนี้เพราะฉะนั้นศรัทธาเนี่ยย่อมเสื่อมและถดถอยแน่นอน
โปรดติดตามตอนต่อไป